เทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์
แปดสิบเก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณวังไกลกังวลนะคะเนื่องโอกาสครบรอบ สิบห้า วันการเสด็จสวรรคต
ติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ ประชาชนเมืองหัวหินทุกหมู่เหล่าต่างรวมใจกันเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประชาชนเมืองหัวหินหลายร้อยคนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า วันแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในพิธี
พร้อมเหล่ากาชาดเจ้าหน้าที่หมู่เรือรักษาการวังไกลกังวลกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยวังไกลกังวล
ตำรวจภูธรหัวหิน ตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร ตำรวจท่องเที่ยว ทหารกองพันทหารราบที่สาม
กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ นักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตหัวหิน
และชมรมผู้สูงอายุวิทยาลัยวัยหวาน ตลอดจนประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
ขณะที่นางสมศรีโชติช่วงประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัย หกสิบเก้า ปีบอกว่า
ขอถือโอกาสในครั้งนี้ตั้งใจมาทำบุญถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้ดีที่สุด เก้า และยังทำบุญครบรอบ ห้าสิบ วัน ในวันพฤหัสบดี เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้สนองพระคุณท่านน่ะแล้วก็เราก็ต้องแล้วพอดีงานนี้ก็จัดอยู่หน้าบ้านถึงจะตกฟ้าร้องยังไงเราก็ต้องพยายามมาให้ได้อะคนอื่นก็ไกลๆก็ยังมาได้แล้วเราอยู่ที่นี้มาไม่ได้ยังไง จุดประสงค์อะคือแบบว่าใครพูดอะไรก็ไม่ได้
สนใจสนใจอยู่ว่าขอให้เราได้มีโอกาสทำบุญตามกำลังของเราอะเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็จะขอถือโอกาสว่าเจริญรอยตามพระองค์ท่านอะทุกๆครั้งไปอะ
แล้วก็จะประพฤติปฏิบัติดีจนกระทั่งชีวิตหาไม่เท่านั้นเองนะคะ เมื่อพิธีทำบุญตักบาตรเริ่มขึ้น
ฝนก็ได้ตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ประชาชนก็ยังร่วมพิธีตักบาทให้กับพระสงฆ์
จนเสร็จพิธีก่อนจะแยกย้ายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้ประชาชนเมืองหัวหิน
ไม่มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งพิธีนี้ก็ถือเป็นพิธีมงคลอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ที่แสดงถึงพลังของชาวหัวหินนะคะ
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

ก็ยังมีพิธีจุดเทียนและร้องเพลงพระราชนิพนธ์

ประชาชนก็สามารถเข้าร่วมงานได้นะคะ

ระวีการแก้ววิจิตรรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ